ส่วนที่ไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้พบผู้ติดเชื้อไวรัสซิกาแล้ว สาม คนนะครับ
ในจำนวนนี้มีนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้หนึ่งคน
แล้วก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการภาวะโรคฉุกเฉินติดต่อ

โดยไปตั้งอยู่ที่สาราประชาคมบ้านแม่โจ้หมู่สี่
หลังจากที่พบว่าผู้หญิงในหมู่บ้านติดเชื้อไวรัสซิกา
จำนวนนี้เป็นนักศึกษาหญิงชั้นปีที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยแม่โจ้ หนึ่ง คน
ระดมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งในพื้นที่
แบ่งกระจายกลุ่มออกไปกำจัดแหล่งเพาะพันยุงลาย
รอบรัศมี หนึ่งร้อย เมตร ของบ้านเรือนชาวบ้านที่รับเชื้อไวรัสซิกา
เป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน อีกทั้งมีการพ่นยาฉีดกันยุงรอบบริเวณหมู่บ้าน
แล้วก็ภายในหอพักนักศึกษาหญิงมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามของถนนอีกด้วย
ขณะที่ฝ่ายอนามัยและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยแม่โจ้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
กำจัดแหล่งเพาะพันธุยุงลายป้องกันไข้เลือดออก
ภายในมหาวิทยาลัยมาก่อนหน้านั้นแล้ว
สามารถควบคุมพื้นที่ของการแพร่ระบาดได้
กับเฝ้าระวังการกำจัดแหล่งถูกลูกน้ำยุงลาย
แล้วก็ฉีดพ่นยากันยุงตามคำแนะนำของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ส่วนศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสซิกา
ซึ่งเป็นโรคประจำถิ่นที่เกิดจากยุงลายในปีนี้นะครับ
ในช่วง๑สัปดาห์ที่ผ่านมาพบผู้ป่วยรายใหม่สิบสามคน
ในพื้นที่ สี่ จังหวัด คือเชียงใหม่ จันทบุรี เพชรบูรณ์ แล้วก็บึงกาฬ
ทุกคนอาการไม่รุนแรงได้รับการดูแลให้อยู่ในพื้นที่
แล้วก็เฝ้าระวังผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่ ยี่สิบแปด วัน
ตามระยะเวลาการฟักตัวของโรค
ซึ่งพบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่
กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทย
ร่วมกันควบคุมป้องกันไม่ให้ขยายออกไปนอกพื้นที่

และขอให้ไทยมั่นใจระบบป้องกันควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งขณะนี้ไทยไม่มีการระบาดใหญ่ของโรคติดเชื้อไวรัสซิกาครับ